มีโชเฟอร์แท็กซี่อีกคนนึงนะฮะนี่ก็เสียชีวิตเหมือนกัน
แต่ว่าถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
แถวถนนกัลปภึกนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ครับก็เป็นห้องน้ำห้องแรกเลย
คือห้องน้ำห้องนี้พนักงานที่จะคอยมาทำความสะอาด
ห้องน้ำของปั๊มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดไม่ได้มาสองสามวันแล้ว
นะจนวันนี้มันมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมานะ
ก็เลยให้คนที่ปั๊มเนี่ยมาช่วยกันปีนดูนะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ก็แจ้งตำรวจมานะครับ
สอนอบังขุนเทียนเจ้าของพื้นที่นะครับมาตรวจสอบนะ
นี่เป็นปั๊มก๊าซแห่งหนึ่งแถวแถวถนนกรปภึกเขตจอมทองกรุงเทพนะครับ
ในห้องน้ำชายอยู่หลังปั๊มนะ ห้องน้ำห้องแรกนะครับ
ที่มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับซากศพตลบอบอวนเนี่ย
ประตูถูกล็อกจากข้างในเนี่ยนะฮะปีนขึ้นไปสำรวจดูพบว่า
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นอนเสียชีวิตในสภาพลักษณะแบบนี้ครับ
ก็คือขึ้นอืดแล้วด้วยฮะคือเสื้อแขนสั้นเนี่ยเป็นเสื้อสีฟ้าของ
โชเฟอร์แท็กซี่นะครับกางเกงขายาวที่ใส่อยู่เนี่ย
ลักษณะเหมือนกับว่าถูกถอดลงมาอยู่เหนือเข่าคล้ายกับว่า
กำลังจะทำธุระในห้องน้ำนะฮะก็เนื้อตัวนี้ไม่มีบาดแผล
การทำร้ายร่างกายนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งที่เขาก็มาใช้บริการสถานีเติมก๊าซแห่งนี้เป็นประจำ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีรถแท็กซี่สีชมพูคันหนึ่งนะ
เขาจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้มาจอดอยู่ใกล้ใกล้ห้องน้ำ
นะประมาณสามวันแล้วเนี่ยฮะ พี่มนตรีกองล่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เขาบอกกับตำรวจ
อ่าแล้วก็เอากุญแจมาแล้วก็เอ้าแท็กซี่ของเขาเนี่ย
ตามหาตั้งสามวันจอดทิ้งไว้ที่นี่นี่เองเขาก็เอากุญแจรถของอู่เนี่ย
ขับออกไปเพราะตอนนั้นคิดว่าสงสัยคนที่เช่ามาขับเนี่ย
หนีไม่จ่ายค่าเช่าแล้วทิ้งรถหนีเขาก็ขับรถกลับไป
จนกระทั่งช่วงบ่ายแม่บ้านที่ทำความสะอาดพื้นที่ของปั๊มก๊าซแห่งนี้นะครับ
เขาพบความผิดสังเกตมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากห้องน้ำชายห้องแรก
แล้วห้องน้ำห้องนี้ถูกล็อกเปิดเข้าไปทำความสะอาดไม่ได้มาสองสามวันแล้ว
แม่บ้านเขาได้กินก่อน อ๋อแม่บ้านได้กินก่อน แม่บ้านได้กินแล้วมาเดิน

เดี๋ยวนึกว่ามีคนตายในห้องน้ำ

ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย ล็อกก่อนไม่รู้เลย

มาตายตอนไหนยังไงอะไรไม่รู้เลยจนว่าเราปีนขึ้นไปดูแล้วเขายังไม่เห็นเพราะว่าสภาพศพนี่นอนนอนนอนแบบนอนคดอย่างนี้เลยนะ
เฟอร์แท็กซี่ที่เขามาใช้บริการ
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นผู้ชายที่เสียชีวิตคนนี้นะฮะ

ค่ะเพราะคิดว่าคนขับเช่ามาแล้วก็หนีไม่จ่ายค่าเช่า
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นใครชื่ออะไรยังไง
มีเจ้าของอู่แท็กซี่ที่ไหนนะฮะ
แท็กซี่สีชมพูที่มารับรถไป
ยังไงก็ลองติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยนะสอนอบางขุนเทียน
เผื่อจะได้ให้ข้อมูลของโชเฟอร์แท็กซี่ที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ นะคะ